กับฝรั่งตาน้ำข้าวคนหนึ่ง
ออกไปร่วมงานแซนโดนตาที่จังหวัดศรีสะเกษ

ขอรำร่วมวงด้วยได้ไหมจ๊ะ

จริตสายตาการวางมือ
โอ้โหคอมโพสต์ท่าคือเป๊ะมาก

แล้วแบบว่าพริ้วไหวเยี่ยงแม่หญิงไทยในโบราณนะจ๊ะ

นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในงานประเพณีแซนโดนตานะคะ

จัดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา

แล้วก็ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะ
บอกว่าฝรั่งรำวงที่ขุขัน
ชาวเน็ตก็เลยมาชมคลิปนี้

คือฝรั่งท่านนี้เนี่ยเป็นแบบว่าฝรั่งที่แบบรูปร่างสูงโปร่ง

คุณดูออกมาเสิร์งอะ

คุณดูจังหวะมือจังหวะขาเขานะ

สวมชุดเหมือนนางรำห่มสบายใส่ผ้าถุงนะคะ
แล้วก็เสิร์งตามเลยแต่อินเนอร์นี่ทะลุออกมา
จนแบบทุกสายตาต้องจ้องมองไปที่เขา

ชะไม้ชายตาคุณดูเห็นไหม

นึกว่าคุณชอบแบบว่าเคราวของเขา
เอ้ยเขาเขาก็โอเคแต่ทรงผมเขาเท่มาก

นี่คือคอมเมนต์ของเหล่าโซเชียลนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่บ้านเลขที่หนึ่งห้า
บ้านใจดีอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดนะคะ
อยู่ที่ตำบลใจดีอำเภอกูขันจังหวัดศรีสะเกด
เป็นบ้านของคุณจันทิมาอันวันนะคะ
ผู้เป็นภรรยาของคุณพี่ฝรั่งคนนี้

สามสิบหก ปีเป็นชาวอเมริกา

เป็นครูสอนบาเล่ คือแบบแวบแรกที่ดิฉันเห็นดิฉัน
คิดว่าเขาเป็นครูสอนบัลเล่ต์เลยอะ จริงๆ จริตของเขาการวางมือของเขา อืม ค่ะใช่ คือแต่ว่าจริงๆ เฮ้ยคุณรู้ได้ไง เฮ้ยแต่การเต้นบัลเล่ต์อย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนอย่างอื่นเลยก็คือข้อเท้า การดีดตัวให้สูง
แล้วก็คือเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษด้วย

ก็คือเขามีความชื่นชอบศิลปะของการเต้นการรำ

พอมีงานรำลึกพระยาไกรพักดีประเพณีแซนโดนตา
มีคนชวน ไปร่วมรำในงานไหม มีคนชวน
คุณสก๊อตดูแล้วเป็นคนแบบว่าชอบร้องเล่นเต้นรำ

แล้วก็ไปร่วมไปร่วมแสดงแบบนี้พร้อมกับสก๊อตถามว่า

มีสบายให้ใส่ไหม
ชุดให้ใส่ไหมเพราะว่าอยากจะแต่งตัวให้เหมือนกัน

น่ารักมากเราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักเนาะของชาวต่างชาติ
ที่มาอยู่ในเมืองไทยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ

ดูซิว่าสก๊อตจะมีผลงานใหม่ออกมาอีกไหม